ชนบทยังมีผู้เท่าผู้แก่ที่มีความทรงจำคติโบราณไว้ได้
เนื่องจากได้ใช้คตินิยมนั้นในการดำรงชีพอยู่เสมอ
การทรงจำความรู้เรียกอย่างชาวบ้านว่า
ถือหมายถึงยึดเอาไว้หรือเอาไว้ในใจ
มากบ้างน้อยบ้างต่างกันไปในแต่ละคน
เช่น ถ้าไปถามผู้เท่าผู้แก่ว่า
วันอะไรบ้างที่ไม่ควรทำการมงคล

ห้ามเผาผีวันศุกร์ห้ามโกนจุกวันอังคาร
ห้ามแต่งงานวันพุธห้ามขึ้นบ้านใหม่วันเสาร์
การถือวันเหล่านี้คนไทยส่วนหนึ่งก็ยังคงถือปฏิบัติกันอยู่
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน